คุณผู้ชมครับที่อุดรธานีก็ไฟไหม้แต่อันนี้รู้สาเหตุ อืม
ไฟไหม้เพราะยาเสพติดฮะ แล้วไฟไหม้อยู่ในใจคุณแม่ท่านนี้ด้วย อ่า
เพราะว่าลูกชายเป็นธาตุยาเสพติดครับคุณผู้ชมครับ
หลอนหลอนจนคลั่ง คลั่งปั๊บเผาบ้านแม่เลย
เผาบ้านแม่เนี่ยแม่บอกว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ไหวแล้ว
กลัวจะเกิดอันตรายจนถึงชีวิตนะฮะ
หัวอกแม่ต้องเรียกตำรวจให้มาจับลูกอะครับ

สัญญาฐานะอายุสามสิบสามปีนั่งอ้าขาอยู่เนี่ยครับ
ถูกตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการสอบสวนกลางครับ
บุกจับที่บ้านพักในตะบนหนองวัวซออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ขณะนั่งเล่นอยู่ในบ้านเพลินเลย เข้าไปตรวจค้นห้องพัก
ไปเจอปืนแก๊ปสั้นบรรจุกระสุนพร้อมยิงฮะ ที่ผนังห้องนอนเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่ามีการเขียนยันติดผ้ายันแล้วก็พบม้วนสายสินวางที่หัวเตียง
จากนั้นก็คุมตัวไปที่กองกองสืบนะฮะกองสืบสวนของตำรวจภูทร
จังหวัดอุดรธานีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยัน การจับกลุ่มครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับแม่ของนายสัญญาเองนั่นแหละไม่ไหวแล้วไปแจ้งความนะครับ
ให้ตำรวจมาจับในสัญญาลูกชายหน่อยเพราะว่าหลอนยาจนคลั่งครับ
เผาบ้านไหม้ไปแล้วล่ะแล้วขู่ญาติพี่น้องด้วย เหตุเกิดตั้งแต่
มกราคมที่ผ่านมานะครับ และจากการสอบปากคำครับ
เพราะอะไรมาดูมาดูเขาอ้างคุณผู้ชมรับฟังไหม
เขาบอกว่าญาติมาแอบอ้างว่าบ้านสวนของแม่เป็นของพวกเขา
ไม่ใช่ของแม่แล้วก็รู้สึกเหมือนถูกมนต์ดำคุณสัยใส่ตัว
เหมือนบอกเขาบอกเขาถูกทำคุณสัยใส่เพราะบางทีเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
มันจะใช่จากมนต์ดำไหมคุณผู้ชมฟังไปเรื่อยๆ เขาเลยเผาบ้านหลังนั้นทิ้งฮะ
เพราะเชื่อว่าบ้านหลังนั้นมันมีของไม่ดีอยู่ ของไม่ดีอยู่ในบ้านหรืออยู่ในตัว
หลังก่อเหตุเนี่ยก็กลับมาอยู่ที่บ้านยายตามปกติครับกระทั่งมาถูกตำรวจจับ
ส่วนยันที่เขียนติดผนังห้องเนี่ยเขาบอกว่า คือยันยอดพระกันไตรปิฎก
เนี่ยเหรอฮะ อ่านี่ฮะเขาบอกแบบนั้น นี่ก๊อฟเคยเคยเห็นไหมเนี่ย อ่า สายสิญก็มา
เขาบอกว่าเขียนเอาไว้จะช่วยป้องกันพวกคุณสัยมนต์ดำหลังถูกจับครับ
แม่ของนายสัญญาเนี่ยก็มาเยี่ยมที่โรงพักฮะซึ่งนายสัญญาก้มลงกราบแม่
แล้วก็บอกว่าทำไปผมทำเพื่อแม่นะ แต่แม่เห็นไหมแม่ส่ายหัวครับแม่บอก
ไม่ใช่หรอกมันฤทธิ์ยาเสพติดในตัวเองอะ เออลูกน่าจะหลอนจนคลั่ง เมายาแหละ
ครับคุณผู้ชมครับคราวนี้คุณแม่บอกว่า ตำรวจ ช่วยพาไปกักขัง
ช่วยพาไปเข้ากระบวนการบำบัดยาเสพติดเพื่อให้กลับมาเป็นคนดีให้ได้หน่อยได้ไหม
ช่วยแม่หน่อยได้ไหมนะฮะ